ลูกหลานกำลังจะบวชก็เป็นงานฉลองนาคนะฮะ

เมื่อคืนเขาก็มีการจัดโต๊ะจีนให้คนไปร่วมงาน

ชนญาติพี่น้องเขานะรุมประชาธรรมกันเข้าไปนะขณะเดียวกันตำรวจก็
ในรถมีมีดด้วยนะโอ้โหโชคดีไม่ได้เอามีดไล่แทงใครนะในรถมีมีดทีนี้เจ้าของ
งานบวชเจ้าภาพคุณอภิชาติบอกว่าก็เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะฮะเนื่องจากว่ามันมีโต๊ะจีนอยู่ใช่ไหมโต๊ะจีนเสียหายไปสิบเอ็ดชุดเพราะ